ถูกต้องแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูแต่ละเมนูกันก่อนเลยค่ะ
หิวแล้วอะเนาะอืม
แม่อำไพเจ้าของร้านคำพูจูเจ้า

ตังเหนือนี่ว่าอบเจนไก่เจ้า
ก็คือไก่ใต้น้ำเจ้า
ที่ร้านนี้เขาใช้ส่วนสะโพกค่ะมันจะมีเนื้อนัก
อยากให้ลูกค้าเราได้กินเนื้อนัก
มีวัตถุดิบของมันก็มีข่าตะไคร้กะปิหอมแดงกระเทียมเม็ดผักชีรากผักชี
ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือโขกพริก

ปิดฝาไว้ก่อนปล่อยให้น้ำมันแห้ง
อบมันไว้ สามสี่ ชั่วโมง
เมนูไก่ใต้น้ำกินกับข้าวเหนียว
ข้าวสวยนี่ก็เอาน้ำราดก็ลำเหมือนกันเจ้า

อินทามระสามสิบสามนะเจ้า
เมนูนี้ส่งให้สามสาวในสตูกินนะเจ้า

แต๊เจ้า โอ้โห มาแล้วเจ้าเมนูของปี้อำไพ
มคือกลิ่นหอมมากจริง

เมนูแรกร้านดอกคำปูจู
อยู่ที่ถนนอินธรรมราชสามสิบสามนะคะ

ไก่ใต้น้ำหรือที่หลายคนเรียกว่าอบไก่
แต่บ้านพลอยเนี่ยเรียกอุ๊กไก่อักไก่อักไก่

แล้วก็สมุนไพรเครื่องปรุงต่างอบลงไปใน

เพราะว่าอยู่ใต้น้ำอบอยู่ใต้น้ำมา
เดี๋ยวเมนูนี้พลอยขอชิมให้คุณผู้ชมดูก่อน ค่ะ

แพงไหมน่ะเอออยากจะทราบ
ดิฉันกลืนน้ำลายคุณผู้ชม ดูลักษณะ ใกล้ๆคือรู้ เลย ว่าเนื้อ ไก่เนี่ยมัน นุ่มมากๆนะคุณผู้ชม นะ อืม แต่ คุณป้าดู ใจดีมากเลยนะ ร้าน ปูจุด อืม ค่ะ
พลอยในส่วนของการผสมในเมนูนี้มันมีเครื่องทงเครื่องเทศอะไรบ้างไหม
ราคาเจ็ดสิบบาทเมื่อสักครู่ทีมงานบอกนะคะอร่อยไหมอะ

คือจะบอกว่าเขามีตัวผักชีฝรั่งที่แบบว่าโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะมีการคั่วพริก มีพริกแกงที่หอมมากคุณผู้ชม
คือบางที่เนี่ยนะเขาจะใช้ไก่บ้านทำแต่อันนี้เนี่ยใช้ไก่ค่อนข้างแบบเป็นไก่เนื้อ
คือถ้าเป็นไก่บ้านเนี่ยลักษณะจะเน้นเป็นแบบกินแบบติดกระดูกจะอร่อยหน่อย
แต่อันนี้เป็นไก่เนื้อก็จะได้ความเป็นเนื้อเยอะขึ้นพอกินกับน้ำแกงนะคะ
เผ็ด ลำขนาดเลยเจ้า ลำเนาะล ลำขนาดเลยเจ้า เมนูต่อไปตรงหน้าเชอรี่เชอรี่อยากกินมากคืออะไร
ค่ะเราเคยพูดถึงเห็ดถอบกันไปแล้วจำได้ไหม
นั่นก็คือเห็ดที่ข้างในเนี่ยเหมือนมีการสอดไส้
แล้วแต่ว่าเชอรี่จะเจอเห็ด ถอบแบบ หนุ่ม หรือแบบ ขอ ชิมเห็ดถอบเลย

ถ้วยเท่าไหร่เอ่ยอยากทราบ อืมเป็นยังไง ตอนกัดเห็ดถอบเข้าไปคุณผู้ชมขาในเห็ดถอบมันมีน้ำอยู่ด้วย หรอ
บุ้มระเบิด อร่อยมาก อร่อยไหมอร่อยไหมลำไหม ลำขนาดเจ้า
น้ำแกงปกติเนี่ยดิฉันคิดว่าอาหารเหนือส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะรสชาติของความหวานหวาน หวานหวานเลี่ยน
แต่อันนี้คือมันมีความเผ็ดมีความแซ่บอร่อยสุดยอดอืม
อันนี้แกงหน่อส้มเห็ดถอบผ่านไปนะคะเชอรี่ให้ผ่านนะ นี่
นูสุดท้ายอยากให้พี่แจ๊คได้ลองชิมนะคะ นั่นก็คือแกงฮังเลไปถึงเจียงใหม่ไปถึงภาคเหนือ
ถ้าไม่กินแกงฮังเลถือว่าไปมาถึงนะเจ้า
ต้องต้องทานกับอันนี้ไหมคะ คือใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะน้องพลอย คือพลอยอะเรียกข้าวแคบมาทั้งชีวิตค่ะ
ข้าวแคบแต่พลอย ไม่รู้ว่าภาคกลางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมใครรู้ส่งมาบอกพลอยหน่อย นะ ค่ะ อืม
คือลักษณะมันเป็นเหมือน แป้ง เป็นแผ่น จริงๆ ถ้าภาคอีสานเรียกข้าวเม่าไหม
ไหมคะคุณผู้ชมโอ้ลืมอะน้อง พี่แจ๊คชิม
ดิฉันขอชิมแป้งข้าวแคบของคุณเปล่าๆก่อนนะมันมันคืออะไร
มันต้องทานยังไงคะก็ ก็อะฝากหน่อยอันนึง ฝากถึงหน่อย
คืออย่างนี้คุณผู้ชมตัวแป้งเนี่ย
อย่างนี้เนาะ ใช่ เรากินเหมือนคล้ายแหนมเนืองเลยนะ
ใส่เข้าไปเป็นไส้แล้วมีแป้งห่อ
คือจริงตัวแป้งเนี่ยนะคุณผู้ชมมันไม่ได้จืดนะคะ
คะ ภาษาอีสานเรียกว่าข้าวเกรียบใช่ไหม แมนแมนข้าวเกรียบ
มันมันแล้วแต่ภูมิภาคเนาะ ใช่บ้านพลอยเนี่ยเรียกข้าวแคบก็จะมีความ
หอมงานะมีความหนึบของแป้งมีความเค็ม
นิด ค่ะ อะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะ ขออนุญาตมุมมานิดนึง
ใหญ่ไปใหญ่ไป เอาจริงๆนะ อันเนี้ย พี่แจ๊ค
ดิฉันกินเปล่าดิฉันก็ว่าอร่อยแล้วนะสำหรับข้าวแคบของพลอยเนี่ย ใช่
เพราะว่ามันมีรสชาติอยู่แล้วหลายคนมองว่าอุ๊ยแบบนี้ต้องจืดแน่เลย
เป็นแผ่นแผ่นใสแต่บอกเลยว่ามันมี มันมีรสชาติในตัวของมันอยู่แล้ว
เมนูแกงหน่อไม้เห็ดถอบนี่นะคะคุณผู้ชมแปดสิบบาทเท่านั้น
โหชามใหญ่ขนาดนี้เลยนะ อ่ามาขยับมาที่อีกเมนูก็คือ
เมนูแกงฮังเลที่พี่แจ๊คชิมไปเมื่อสักครู่ก่อนจะบอกรสชาติบอกราคาก่อน ค่ะ
บาทเท่านั้นหมูแบบเนื้อเน้นถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่า
แกงฮังเลลักษณะมันเป็นยังไงมันคล้ายแกงมัสมัน
แต่ว่าตัวแกงฮังเลเนี่ยเขาจะมีความเปรี้ยวของมะขามเยอะขึ้น
ผู้ชมอยากจะบอกว่าอร่อยมาก ชอบไหมคะ
นึกว่าจะติดหวานเพราะเราก็คิดเหมือนเชอรี่ว่าเหนือมันจะหวาน

ใต้นี่เขาเรียกอะไรนะคะที่มันเหมือนฮังเลที่เป็นแกงแนวนี้
ไม่มี มีมีแต่แกงมัสมั่นจะเป็นลักษณะ
คุณผู้ชมใครที่สนใจอยากจะกินอาหารเหนือแบบแต๊ะเหมือนยกเอาเชียงใหม่มาไว้ในกรุงเทพ
ไปกันได้ค่ะที่ร้านคำปู้จู้นะคะที่อินธรรมระซอยสามสิบสามนี่เองไม่ไกลเลยนะ
ใช่ค่ะขอบคุณคุณพี่เจ้าของร้านด้วยนะส่งอาหารอร่อยมาให้พวกเราได้ชิมกันด้วยนะคะ